เอาต่อไปสิบปีผ่านดราม่าเพิ่งเกิด
คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้
มีคุณครูท่านหนึ่งครับคุณผู้ชมคุณวรพรฮะ
คือเข้าไปในห้องที่เก็บมือถือที่ยึดของนักเรียนเอาไว้
แล้วก็เอามาอัดคลิปนะฮะลงในโลกออนไลน์ปรากฏว่าโอ้โหดราม่าถาโถมใส่เธอ
ครับ ใครรู้จักอาทิตย์ อาทิตย์มารับโทรศัพท์ได้นะคะ โดนยึดตั้งแต่ ยี่สิบหก พฤศจิกาสองห้าห้านะคะอะมาดูโทรศัพท์ของอาทิตย์จะเป็นรุ่นไหน อืมไอ้โมบายอาทิตย์ อาทิตย์ต้องมาตามโทรศัพท์ของอาทิตย์ละหนึ่ง อะ นันชินีสองทับสามเมื่อวันที่ สิบสาม เดือนเก้า สองห้าห้า นันทินี
ที่นี่ใช้รุ่นอะไร นันชินี นันชินีต้องมาตามโทรศัพท์นะนุชารา

นุชราแก้วชมพูมสามทับสองปีนะคะ วันที่ แปด เดือน หก ปี ห้าห้านุชรา นุชราหนูนะมซับหนูต้องมาเอานะ
คือคุณครูนิชนันสิงห์บัวนะครับ
เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนฮอตพิทยาคมนะครับ
ท่านก็ถ่ายคลิปผมว่าแกถ่ายขำนะฮะ

คือไปเจอโทรศัพท์มือถือเมื่อสิบปีที่แล้ว

ท่านยึดมาจากนักเรียนระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ

อาจจะมีครอบครัวมีลูกไปแล้วก็ได้นะครับ
โอ้โหจากนั้นไม่นานนะครับ

ปรากฏว่ามีคนมา ผมจะใช้คำยังไงดี

อันนี้ผมอ่านตามความเห็นที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะครับ
ล่าสุดครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะ
ก็โทรไปสอบถามคุณครูนิชนันนะครับท่านนี้
แล้วก็พบว่าโอ้โหมือถือเพียบนะครับ
เพราะปกตินะฮะจะมีกฎไว้เมื่อสิบปีที่แล้ว

ไอ้สิบปีที่แล้วเนี่ยรุ่นคุณวรพรรุ่นผมเนี่ย

คือห้ามเอามือถือไปโรงเรียน

ในโรงเรียนมีตู้สาธารณะนะครับ
แล้วก็มีกฎระเบียบวางไว้ระหว่าง
ผู้ปกครองกับนักเรียนกับทางโรงเรียนบอกว่า
เอามายึดนะเอามายึด
แล้วที่ไม่ใช่ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ไม่คืน
แต่เด็กนักเรียนบางคนบอกให้เอามาเอาคืนไป
กลัวพ่อแม่ผู้ปกครองรู้ไง ก็กลัวโดนดุ
ก็เลยนี่แหละไม่มาเอาคืนมันก็เหลืออยู่เก้าเครื่องนะครับ
ปัจจุบันโรงเรียนเขาไม่ได้ห้ามแล้ว
จะเอาโทรศัพท์จะยึดของโทรศัพท์นักเรียนเอาไว้เนี่ยนะ
แล้วก็มือถือเนี่ยก็เอามาได้เอาลองฟังดูครับ
ก็ไม่ได้เชิงว่าเยอะนะคะ ก็ประมาณแป

นะคะเพราะว่าต้องเอาผู้ปกครองมารับอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันฝืนกฎเอามาอย่างเงี้ยนะคะถ้าใน

แต่ถ้าในกรณีที่แบบว่ามาเอามาด้วยความจำเป็น
อาจจะเอามาเพื่อเออติดต่อผู้ปกครองก็เขาให้มาฝากที่ครูที่ปรึกษา
ถ้าเราจะใช้ก็สามารถใช้ได้
แต่สิ่งที่โดนยึดก็คือเด็กฝืนกฎมาเอามาโรงเรียนประมาณนี้ค่ะ
เมื่อก่อนก็คือมันไม่ได้สืบหาข้อมูลเดี๋ยวนี้
ก็คือเด็กเอามาได้ทั่วไปแท็บเล็ตอะไรเอามาได้หมดเลยค่ะ อืม
คุณครูหรือว่าไม่ใช่คุณครูก็ฟังทางนี้
เพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับทางกฎหมาย
สำนักประชาสัมพันธ์กระทรวงยุติธรรมออกมาระบุว่า
ปัจจุบันบางครั้งอาจจะมีนักเรียนที่ใช้โทรศัพท์มือถือในเวลาเรียน
ทำให้เป็นการรบกวนผู้อื่น
ครูประจำวิชาอาจจะยึดเอาไว้ได้ก่อน
แล้วก็ให้มารับคืนเมื่อหมดคาบเรียนหรือหลังเลิกเรียนแต่ละวัน
ซึ่งหากเกิดกรณีที่ครูไม่ยอมคืนโทรศัพท์ให้เนี่ย
ปัจจุบันอาจจะมีความผิดฐานยักยอกทรัพย์
มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกินหกพันบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตรา สามร้อยห้าสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติประมวลกฎหมายอาญาครับ

ปีนี่อะไรก็เปลี่ยนไปเยอะนะคุณนัทพงศ
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้มีการห้ามแล้วเรื่องเอาโทรศัพท์ไปเรียนหนังสือ
ห้ามอย่างเดียวคือตอนเรียนอย่าเอามาเล่นเกมอย่ามาโทร